อ่าร้องเพลงกันหน่อยฮะทรงยังแบดอาแซดยังบอยอาแบดบอย ใช่แล้วแบบจะโยกอยู่
หน้าเวทีกำลังมันอยู่หน้าเวทีเลยนะ คงมันนะถ้านักร้องเขากำลัง
ร้องเพลงนี้ข้างล่างก็เต้นว่าแบดบอยเนี่ย จริงคุณแต่เอาจริงนะ
ต่อให้เราเล่าข่าวนี้มาไม่ว่าจะเล่ามากี่รอบกี่รอบ
ต่อให้เขาว้ากันเรายังไม่เคยเห็นแบบตีกัน
เวทีหน่อยนะฮะเวทีงานประจำปีซึ่งมีคอนเสิร์ตข้างบน
จริงเพราะตีกันข้างล่างฮะไปดูคลิปกันนะครับ
เพลงมันเข้าเลยอะ นึกว่าเป็นมิวสิกวีดีโออะ อ๋อ
ส่งยางแบ๊ข้างล่างก็โอ้ไล่ตีกันนะฮะ
คุณผู้ชมบางคนก็ยังเต้นอยู่เลยบางคนสนุกอยู่เลย
แล้วดูตำรวจตำรวจวิ่งมาพลวดตำรวจล้ม
คุณผู้ชมแล้วตำรวจก็ต้องไล่ตามกันต่อนะฮะ
ส่วนคนอื่นก็ยังสนุกสนานอยู่ได้คุณผู้ชม
แต่เขาก็แตกฮือเป็นพอสมควรนะคุณสืบสกุล

อันนี้เกิดขึ้นในงานประเพณีบูไฮไทโซ่ดงหลวงนะฮะ
หลังที่ว่าการอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
เขามีการจัดคอนเสิร์ตมีคนเป็นร้อยเลยคุณนะ
คอนเสิร์ตเล่นได้ สามสิบ นาทีเพลงมันกำลังดีๆอยู่เลย
ทรงยังแบดปรากฏว่าข้างล่างตีกัน
คุณผู้ชมฮะตำรวจเขาควบคุมพื้นที่อยู่แล้วนะฮะ
จับผู้ก่อเหตุได้สองคนเป็นวัยรุ่น สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
โดยมีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คือนักร้องที่อยู่ข้างบนเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์เพราะเขาเห็นใช่ไหม

สิ่งที่แสดงอยู่ต้องแสดงต่อไป
กับผมเดาว่าสองเขาก็พยายามจะดึงดูดความสนใจให้มาอยู่บนเวที

คุณผู้ชมนี่เขาก็ยังเดินหน้าต่อนะฮะ
แต่ก็มีนักร้องในบางช่วงเขาบอกว่าใจเย็นนะพี่ใจเย็น

เกิดอริยาเห็นว่าเขาตีกันแล้วนะ
หน้าเวทีไม่โฟกัสแล้ววิ่งค่ะ
นี่ยังมีคนหน้าเวทีเต้นกันอยู่เลยนะฮะ

งานนี้เขาจัดขึ้นนะฮะจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้ามกราคม
เจ้าหน้าที่หวังว่าอีกสองวันจะไม่มีแบบนี้กันอีกแล้วนะ

คนจะเยอะก็ตามแต่ไม่มีคนไปยกพวกรุมกันอีกไงคุณ